เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เรื่องราวความสนุกสนานกันต่อ

เด็กน้องหนูสิ่งที่ชอบกินคืออะไร

ขนมและไอติม ไอศครีมไอศครีมนะครับเอ้าเดี๋ยวผมไปดูเด็กคนนี้กันหน่อย

ไอติมรสชาติอากาศ

คุณครูเหรอ คุณครู ลากน้องออกมา
จูงแขนอยู่ไง ใช้คำว่าลากเลยเหรอคะ

คือจะจูงแขนน้องนั่นแหละ

คือหลังเลิกเรียนตามกฎตามระเบียบ
เขาจะให้คุณผู้ปกครองรออยู่ข้างนอก
แล้วให้ครูพาเด็กนักเรียนไปหาผู้ปกครองถูกไหม

เด็กคนนี้น้องคนนี้กำลังกินไอติมอยู่แม่มาพอดี
ครูเลยลากไป จูงแขนไป
แต่อีกแขนนึงไม่จูงแล้ว

ก็แลบลิ้นเพลินแล้วทีนี้

คือ คุณแม่เห็นนะคุณแม่ก็ถามลูกว่าลูก

คุณครูอะเนี่ยแล้วหน้าแบบเซ็งนะ

ไปถามคนนี้ดีกว่าคนที่เขาโพสต์เอาไว้
ของคนที่ชื่อว่าคุณอุ๊
โพสต์เอาไว้แบบนี้แล้วก็ติดแฮชแท็กอะไร
นู่นนี่นั่นมากมายแล้วมีคอมเมนต์มาเพียบเลย
แล้วคุณอุ๊ซึ่งเป็นน้าสาวของเด็กคนนี้

ชื่อน้องพลึกเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่ง

คือคุณแม่เวลาไปรับลูกเขาจะถ่ายรูปไว้ไง เดินมา ใช่
เดินมาแล้วเดินมาแล้วแล้วก็ได้รูปนี้จังหวะนี้พอดี

คุณอุ้มบอกว่าน้องพึกเนี่ยเป็นเด็กอารมณ์ดีตลกกินไอติมทุกวัน
ต้องกินวันไหนไม่ได้กินไม่ได้ติดไอติม
แล้วทีนี้หลังเลิกเรียนกำลังรอคุณแม่
กำลังกินไอติมอย่างสบายใจ อืมแบบแบบไม่ได้กินสักที

ได้กินสีชมพูได้กินก็จริง
แต่น้องก็บอกว่าอืมไม่ร้อยไม่ร้อยอันนู้นน่ะร้อย

แต่อย่างที่ผมบอกน้องเขาชอบกินไอ ติมจริงๆ เห็นไหม ชอบไอติม

ชีวิตนี้ขอมีแค่เรา

ใช่ แค่นั้นพอแล้ว
คุณครูเนี่ยทำให้น้องเซ็งมากเลยนะ ให้ดูขำๆ

ดูตอนคุณเด็กสมัยเด็กคุณชอบทานอะไร

ไม่น่าคุณสูงขนาดนี้
เหรอ ใช่

เออแข็งแรงก็เป็นความน่ารัก